เรื่องราวของปัญหาเมื่อเจอปัญหาเราต้องมีสติ
เมื่อมีสติแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องรีบช่วยกันบอกหน่อยว่า
ปัญหาที่คนกรุงเทพเจอมีอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็ส่งปัญหามาร้องเรียนผู้ว่ามหานคร
อย่างที่เราเคยรณรงค์แล้วก็เชิญชวนกันตลอดที่ผ่านมานะ
และปัญหาที่แต่ละคนส่งมามีอะไรกันบ้างนะคะ
ไปติดตามเรื่องของการเรียนผู้ว่ามหานครกันได้เลย
โอ๊ย โอ๊ยเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้
แล้วแก้อีกแก้ไม่ได้สักทีสำหรับปัญหาทางเท้าที่พื้นมันไม่เท่ากัน
เรียนผู้ว่ามหานครคนใหม่ ดูแลทางเท้าให้ด้วยนะคะ โอ้โห แม่ครึ้มมาแบบนี้ฝนตกลงมาทีไรเป็น
ญหาทุกทีค่ะ เรียนผู้ว่ามหานครคนต่อไปนะคะช่วยจัดการทีเถอะ สะพานลอยที่เห็นอยู่เนี่ยก็เดินข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยอะดีที่สุดแล้ว
แต่อย่างนี้ครับหลายถนนหลายจุดในกรุงเทพก็ยังต้องใช้ทางม้าลาย

ซึ่งมันก็ยังคงมีความอันตรายอยู่
อยากจะฝากไปยังผู้ว่าคนใหม่

เพื่อความปลอดภัยของชาวกรุง
ทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้เราสามคนมาอยู่กันที่นี่ค่ะ
เรามาทำกิจกรรมเรียนผู้ว่ามหานคร
อยากจะเชิญชวนประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน
ให้กับผู้ว่ามหานครคนต่อไป

มีประชาชนเดินทางสัญจรผ่านไปเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ย

นั่นหมายความว่าเราจะได้มากมายหลายความคิดเห็นถูกไหม
วิธีการที่อยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ไม่ยากเลยนะคะ

เราจะมีลูกบอลสีสันสดใสแบบนี้

คนหนึ่งนะครับสามารถหยอดได้หลายปัญหา

ปัญหาที่พวกเราสะท้อนมาทั้งหมดนี้นะคะ

ให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนต่อไปช่วยจัดการ

เรียนผู้ว่ามหานคร
และอย่าลืมก็ติดสถานการณ์การเลือกตั้ง

ได้ในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ

แฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครกันด้วยนะคะ

เราต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้วคุณกรุง